ชาวบ้านทางภาคอีสานเขาจะออกไปหาอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารชั้นสูง
แย่ไข่มดแดงกันดีกว่าจ้ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคอนบุรีอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ

เขาก็จะออกตระเวนไปแย่ไข่มดแดงกันตามต้นไม้

คือต้นมะม่วงเนี่ยมันจะมีมดแดงที่ไปทำรังอยู่เยอะใช่ไหม
เขาจะเอาไข่มดแดงไปประกอบอาหาร
แล้วก็เอาไปขายเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว
น้องใบตองดูสินี่ยังสูง
คืออาหารชั้นสูง สอยสอยสอย ซอยซอยพ่อแม่พี่น้องฟังซอย อะมานะจ๊ะการออก
แห่รังมดแดงของชาวบ้านเขาจะใช้ถุง
อุ๊ยรู้สึกคันดูภาพต้องคันไหมคุณผู้ชมเนอะแยกตัวกับไข่ออกจากกันแล้วนะคะก็จะมาดูว่าหาได้มากได้น้อยแค่ไหน
อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของในแต่ละพื้นที่นะคะ มาพูดคุยกับพี่ชูชีพสร้อยสำโรงหน่อยเขาเป็นชาวบ้านที่ไปหาไข่มดแดงเนี่ยนะเขาบอกว่า ใช่
แล้วก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาท ถ้าเป็นไข่ล้วนไข่มดแดงล้วน กิโลกรัมละ สี่ร้อย สี่ร้อยบาทจ้า โอ้ โอ้ยสี่ร้อย
พ่อแม่พี่น้อง อวบไหม เป่งอวบมากนะคะส่วนเมนูที่นิยมทำกินกันคือ ราคาดีแห้ง
เขาบอกว่าเมี่ยงมดแดง เคยได้ยินปะ ไม่เคยเหมือนกัน เดี๋ยวนะอันนี้ไม่เคย ไม่เคยทาน แบบ
เป็นหมกเป็นยำว่าไป ปกติเราจะแกงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
เมี่ยงมดแดงเนี่ยวิธีการทำเริ่มจากการทำความสะอาดแล้วนำไปต้มให้สุกแล้วเทน้ำทิ้ง
จาก นั้นก็จะนำมดแดงแล้วก็ไข่มดแดงไปคั่ว คั่ว กับเนื้อมะพร้าวขูด ตะไคร้ใบมะกรูดซอย แล้วปรุงรสด้วยเกลือ ว้าว เอาคั่ว ก่อน อ้าย นี่ไง เออ
พริกป่นแล้วนำไข่มดแดงหอมแดงพริกแห้งทอด
โรยหน้าอีกนิดนึงปั๊บไปกินแกล้มกับผัก

แล้วก็กินกับ ผักแกล้มไป
จะกินกะหล่ำปลีเอ่ยอะไรก็ได้อะ
แต่เอาจริงอันนี้แปลกไม่เคยเห็น

ปรุงสุกแล้วแล้วก็น่ากินเหมือนกันเนาะ

บอกตรงสารภาพตรงเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก

แก้มให้มันแบบเปรี้ยวนิดนึง

เวลาเปรี้ยวเรายังไม่ได้กิน

เวลาพูดมันจะเปรี้ยว เข้าใจไหม จะหุบปากไม่ลง

ภาษาไทยวันละคำกับน้องใบตอง

เป็นเมนูที่ชาวบ้านเขานิยมรับประทานกันเป็นอย่างมากเลย
บางคนเขาเอาไปขายสร้างรายได้ได้ด้วย

รวมไปถึงขายตัวที่เป็นไข่มดแดง